หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าระหว่างเที่ยวบินที่ยาวนาน
ลูกเรือทำอะไรกันบ้าง
นอกจากเข็นรถเข็นเสิร์ฟอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไปมานะครับ
นักบินกับลูกเรือเหล่านั้นรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกันหรือไม่
และพวกเขาพักผ่อนกันอย่างไร
ไปชมคลิปภาพจำลองที่จะช่วยไขปริศนานี้นะครับ

เพื่อให้นักบินที่เหนื่อยล้าสามารถปลีกตัวไปพักผ่อนได้นะครับ
โดยห้องพักของนักบินจะถูกซ่อนอยู่ด้านหลังห้องนักบิน

ซึ่งก็จะมีบันไดขนาดเล็กนะครับนำไปสู่ห้องพักที่ตั้งอยู่เหนือที่นั่งผู้โดยสารชั้นหนึ่ง
ภายในห้องนักบินจะมีเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วก็ที่นอนอยู่สองที่ครับ
ซึ่งก็จะถูกกั้นออกจากกันด้วยม่านเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว
ส่วนห้องพักของลูกเรือก็จะอยู่ส่วนท้ายของเครื่องบินเหนือที่นั่งผู้โดยสารชั้นประหยัดนะครับ
ลักษณะของห้องพักลูกเรือก็จะแตกต่างกันไปตามเครื่องบินแต่ละรุ่น
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีที่นอนอย่างน้อย ห้า ที่
แม้ว่าห้องพักจะช่วยให้นักบินและก็ลูกเรือสามารถพักผ่อนระหว่างเที่ยวบินระยะยาวได้
แต่ว่าลูกเรือจำนวนหนึ่งกลับมองนะครับว่า
มันให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในโรงศพเพราะว่าในห้องพักไม่มีหน้าต่างแม้แต่บานเดียว
แต่ว่าสำหรับลูกเรือหลายคนแล้วพวกเขาก็เลือกที่จะปรับตัวเพื่อพักผ่อนอย่างสะดวกสบาย
ด้วยการเตรียมผ้าห่มหมอนแล้วก็ชุดนอนมาด้วย
แล้วก็บางคนยังถึงขั้นแนะนำให้มีห้องพักเช่นนี้สำหรับผู้โดยสารเช่นกันครับ